มันถ้าถ้าบรรลุนิติภาวะมันจบ

สิบห้าเนี่ยมันก็อาจจะจบได้

แต่ถ้าต่ำกว่าสิบห้ามันไม่เคยจบหรอกครับ
อยู่คดีหนึ่ง ที่ที่พัทยานานแล้วนะครับก็คือก็คือว่าเนี่ยก็ผู้ผู้อายุยี่สิบกว่าแล้วก็ทำต่อเด็กอายุสิบสี่สิบสี่ รับสารภาพแล้วบอกว่าจะอย่างงู้นอย่างนี้ ค่ะอืม
และที่สุดสารก็ลงโทษสารก็ลงโทษในขั้นต่ำ
เพราะเด็กไปเนี่ยสารลงโทษให้ขั้นต่ำโดยไม่ได้ถามผู้ปกครอง
สารลงโทษสองสี่ปี
เพราะอายุไม่เกินสิบห้าปีเนี่ยไม่เกินสิบห้าปีในขั้นต่ำสี่ปีถึงยี่สิบปี
สารก็ลงสี่ปีรับรถกึ่งก็เหลือสองปีแล้ว

มันไม่ได้จบง่ายหรอกครับคือของอายการเองเราก็ตรวจสอบดู
กระทำต่อเยาวชนของชาติทรัพยากรที่สำคัญ
แล้วก็ลงเบาเนี่ยอายการเขาก็บางคนเขาไม่ยอมหรอกครับ
อาจารย์ค่ะขอหนึ่งนาทีสุดท้ายถามแบบนี้
คือมันมีข้อมูลว่ามีหนึ่งในเจ็ดเนี่ยนะคะ
เคยก่อเหตุในลักษณะแบบนี้แต่ตอนนั้นเคลียร์กันจบโดยการจ่ายเงินไป
แล้วก็ไม่ได้เป็นคดีความสมมุติว่าเรื่องนั้นจริง

สมมุติว่าพอไปพิสูจน์แล้วเขาผิดจริงเนี่ยคำถามคือว่า
สิ่งที่เป็นข้อมูลในอดีตของเขามีผลทำให้เขา
จะต้องรับโทษหนักกว่าคนอื่นในเจ็ดคนไหมคะ
ปัญหาว่าคดีนั้นมันเป็นคดีที่สารลงโทษหรือเปล่า

คดีขึ้นเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไม่เป็นเหตุที่จะเพิ่มโทษ
เพียงแต่ว่ามันก็มีหลักฐานน่าเชื่อว่าพวกนี้ชอบกระทำอย่างนี้
แต่ที่สำคัญมันยังมีข้อหาซ่องโจรห้าคนขึ้นไปสมคบ
กระทำความผิดเอาเด็กมาล่อลวงมีความผิดฐานหน่วงเหนียวกักขัง
เยอะแยะเลยครับข้อหาอย่างน้อยก็ห้าสิบปี
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวยังไงเนี่ยคดีนี้คงต้องตามกันต่อ
เพราะว่าคนสนใจมากนะคะแล้วก็คนก็มันมันสะเทือนใจแหละนะคะ
ว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นกับใครเดี๋ยวอย่างเงี้ยตอนนี้เราสวัสดีอาจารย์ปรเมศก่อนนะคะ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามกันต่อนะคะทางไทยรัฐทีวีก็ยังตามเรื่องนี้ต่อนะคะ
ในขณะที่พยานแวดล้อมต่างก็สำคัญค่ะ
ยังไงก็อย่างที่ตำรวจบอกก็ต้องฟังทุกเสียง

หมดเวลาของรายการแล้วนะคะอีกสักครู่บันเทิงไทยรัฐสวัสดีค่ะ